แน่นอนช่วงนี้มีฟ้าฝนตกลงมา

เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมมีภาพหวาดเสียวนะฮะ
ที่นครนายกผู้ชายคนหนึ่งขับรถไป
ไอ้จู่จู่สายไฟแรงสูงมันตกลงไปแล้วฝนกำลังตก ปึ้ม อืม
เลย แล้วภาพวงไม่ใช่ภาพวงจรปิด ระเบิดเลยใช่ไหม
ภาพของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาจับภาพไว้ได้ไปชมเลยครับ
ถอยไม่ทันถอยไม่ทันผู้ใหญ่ชาติเอง
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านเอง
แทบไม่ทันอะน่ากลัวมากดูดิ แล้วมันเข้ามาใกล้รถมากอะ
คุณลองคิดดูถ้ารถเข้าไปใกล้อีกนิดนึงสายไฟมันตกใส่รถเนี่ย
คนในรถเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะ เออฝนเอ่ยอะไรเอ่ยนะ นึกภาพไม่ออก
รถเองก็เป็นโลหะด้วยนะครับนี่เย็นเมื่อวานคุณผู้ชมนะฮะ
นครนายกมีฝนตกหนักหลายพื้นที่มีฝนฟ้าขนองฟ้าผ่า
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองนครนายกน้ำท่วมเห็นไหมถนนก็น้ำท่วมขังด้วย
นะฮะตรงเนี้ยมันคือเสาไฟแล้วมันมีสายไฟแรงสูงขนาดสองหมื่นสองพันโวลต์อยู่นะฮะ
ในซอยบ้านพักในอำเภอบ้านนาอำเภอบ้านนา
สายไฟมันหล่นลงมาบนถนนมันมีน้ำท่วมขังอยู่ขณะเดียวกัน
ผู้ชายคนนี้ได้ยินเสียงไหมโอ้ยผู้ใหญ่บ้านเอง
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบ้านนา
ขับรถผ่านพอดีชื่อว่านายสมชาติเสงี่ยมงามอายุห้าสิบห้าปี
แล้วกล้องหน้ารถเนี่ยนะฮะจับภาพเต็มไฟตืดแล้วก็ปึ้มเป็นวงใหญ่มากเลย
เขาก็รีบถอยลงมานะถอยมาแทบไม่ทันโอ้ยถอยไม่ทัน
รถผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยนะฮะตกใจมากนะเขาบอกว่าโอ้โหดีนะ
ถ้าขับไปอีกนิดนึงแล้วมันร่วงใส่รถเนี่ยนะไม่อยากจะคิดเลยคุณผู้ชม
นะฮะหลังประสบเหตุครับแน่นอนผู้ใหญ่บ้าน จัดการเลยครับ
ปิดพื้นที่เลยไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปใกล้แล้วก็ประสานการไฟฟ้ามาแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ้าว
ฝากผู้นำชุมชนทั้งหลายทั้งแหล่การไฟฟ้าช่วงนี้ฝนตกเยอะ
ตรงไหนสายไฟมันชำรุดไม่ดีก็ไปแก้ไขซะเดี๋ยวประชาชนจะเดือดร้อน